เรื่องนางฟ้าชุดนักเรียนที่ก็เป็นข่าวกันไปมาช่วยเหลือสุนัขกลางถนนนะคะ
ก็มีข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีโทรศัพท์มาบอกว่า
จะให้ทุนน้องสองคนเข้าเรียนต่อที่คณะสัตวแพทย์มหิดลศาลายา
แต่ปรากฏตรวจสอบไปตรวจสอบมาทางผู้อำนวยการของเอ่อมหิดลนะคะ
ก็บอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะคะ
นางถนอมทรัพย์นูนน้อยค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองจังหวัดสงเอ่อมหาขออภัยค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองจังหวัดสงขลา
ซึ่งก่อนนี้เคยระบุว่าได้รับโทรศัพท์ปลายสายอ้างว่าเป็นรองคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายานะคะ
จะให้ทุนการศึกษาแล้วก็โควต้าแก่นางสาววรรณภามานการ แล้วก็นางสาวออนรีจันยก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ที่ช่วยเหลือสุนัขถูกรถชนเข้าเรียนต่อในคณะสัตวแพทยศาสตร์
แต่ต่อมาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยปฏิเสธข่าวว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทางโรงเรียนไม่ติดใจ เพราะอาจจะเป็นการสร้างเรื่องของผู้ฉวยโอกาส แล้วก็ขอโทษถ้าทำให้เสียหาย พร้อมย้ำเรื่องนี้เป็นการตั้งใจทำความดีของนักเรียนโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ
ประเด็นที่ว่า มหิดลจะรับหรือไม่รับตรงนั้นต้องขอเรียนว่า
เสียชีวิตอยู่กลางถนน นั่นคือเป็นความดีที่เด็กอยากจะทำนะคะ
เมื่อได้ทำตรงนั้นก็คือถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของเด็กแล้ว
เด็กไม่ได้คาดคิดว่าเรื่องนี้จะออกเป็นข่าวโด่งดังไปทั่ว
ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนมาเสนอให้รางวัล
ไม่ได้คาดคิดว่าทำเพื่อหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ ทาง คณะสัตวแพทย์มหิดลได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้

นะคะก็คิดว่าทาง ทางคณะทางมหาวิทยาลัยก็คงจะต้องมีกระบวนการอะไรต่างๆ
ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของส่วนราชการโรงเรียนเข้าใจนะคะและก็ไม่ได้เสียใจ
ตัวนักเรียนเองก็ไม่ได้เสียใจแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเขาก็ทำทำโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน
ขณะที่หลายหน่วยงานนะคะก็เข้าให้กำลังใจนักเรียนทั้งสองคนอย่างต่อเนื่อง
โดยในวันนี้พลตำรวจตรีสาคอนทองมุนีรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ก็นำกระเช้าแล้วก็ทุนการศึกษามอบให้คนละ สามพัน บาทค่ะ
นอกจากนี้ทางสวนสัตว์สงขลาก็ได้มอบอุปกรณ์กีฬา
ให้กับทางโรงเรียนอีกด้วยนะคะ